เหตุการณ์โอ้โหลูกชายนะทำร้ายร่างกายแม่จนแม่เสียชีวิตเลยนะคะแล้วลูกชายก็ไม่ได้อายุน้อยน้อยเนี่ยอายุ๔๒แล้วนะคะคือเนี่ยค่ะโดนจับแล้วนะคือเตะแม่ซ้อมแม่หาว่าแม่ผีเข้าแล้วตอนแรกแม่ก่อนที่แม่จะเสียชีวิตแม่ก็ร้องด้วยความเจ็บนะเพื่อนบ้านมาช่วยสุดท้ายเพื่อนบ้านมาช่วยยังเตะแม่ซ้ำต่อหน้าเพื่อนบ้านแล้วก็บอกเพื่อนบ้านว่ายังไม่
แล้วก็ด่าแม่ต่อว่าผีตัวไหนเข้าเนี่ยอย่างนี้ค่ะสุดท้ายคือแม่เสียชีวิตเลยนะคะ ในเด่นเป็นนามสมมติอายุสี่สิบสองเนี่ยซ้อมแม่จนตาย
ถูกตำรวจสพนพอกจับได้สิบเอ็ดโมงวันนี้ค่ะตอนกำลังไปนั่งกินข้าวอยู่ในร้านอาหารบ้านดงบังที่อำเภอหนองพอกจังหวัด
ช้ำเต็มเลยที่หน้าอกก็มีรอยช้ำเป็นรอยใหญ่เลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนห้าทุ่มครึ่งค่ะที่บ้านคำโพนสูง
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นชั้นล่างนะคะ
มีกล้องวงจรปิดหน้าบ้านนี่ค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ
วินาทีที่ในเด่นผู้ก่อเหตุขับรถกระบะมาจอดหน้าบ้าน
อุ้มลูกเดินไปหน้าบ้าน นางแหวนแม่ชะโงกหน้ามาดู
เปิดประตูให้ลูกชายกับหลานเข้าบ้าน
ลูกชายเดินเข้าบ้านไป เห็นแม่เดินไปเดินมาในบ้าน
นี่คือภาพสุดท้ายนะคะก่อนที่แม่จะเสียชีวิต
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในบ้าน แต่กล้องวงจรปิด
มันเห็นแค่หน้าบ้านตรงนี้เลยไม่เห็นช่วงจังหวะที่ลูกชายทำร้ายแม่
คือคนที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็เป็นเพื่อนกับในเด่นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ

คนนี้ค่ะเขาขับรถมาที่บ้านของในเด่นจะชวนไปนั่งดื่มนั่งกินกัน
แต่ปรากฏว่าอ้าว เห็นแม่ของในเด่นนอนหายใจรวยรินอยู่กลางบ้าน
ตอนนั้นเนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวฟังนายวิรชนค่ะ
จะไว้อย่างเงี้ยอ่า มันก็ทำดีเหมือนแบบประมาณว่าจะไอ้ผีเข้าแม่มัน เออมันก็ไปถามว่า ใช่ใช่แม่ไหมประมาณเนี้ย ชื่อว่ายังไงเออแม่มันก็ตอบถูกหมดเลย
แต่จังหวะนั้นพอดีมันเดินออกมาข้างนอกแล้วมันก็วิ่งเข้าไปอีกมันก็เตะ เตะเข้าตรงนี้เตะแม่เลยนะ
จะมีสายไฟอยู่ตรงไหนพื้นน่ะนั่นแหละผมก็ไป ผลักออกสะบัดออก
เนี่ยค่ะนายวีรชนคนนี้บอกว่าตอนแรกเนี่ยขับรถเลยบ้านในเด่นไปแล้วด้วยนะคะ
แต่เอ๊ะรถในเด่นจอดอยู่จอดอยู่ที่บ้าน
เลี้ยวกลับมาคือใจจริงแค่ตั้งใจจะชวนไปกินไปดื่มกัน
แต่พอเข้าไปในบ้านเนี่ยค่ะเจอแม่ของในเด่น
นอนคล้ายหมดสติอยู่ที่ด้านล่าง ก็เลยถามแม่นะถามนางแหวน
แม่ของในเด่นว่าแม่เป็นอะไร แล้วแม่ค่ะด้วยความรักลูก
ทั้งทั้งที่โดนลูกซ้อมนะ จนแบบ แทบหมดสติอยู่ตรงนั้นอะ
แม่บอกว่าแม่ล้มเอง แม่บอกแม่ล้มเองนี่ค่ะ
แต่ว่านายวิรชนเล่าให้ฟังว่าสภาพเนี่ยนะคะโอ้โห
แม่เนี่ยนั่งคอพับคออ่อน หมดเรี่ยวหมดแรงความดันขึ้น
นายเวียชนก็พยายามเอาน้ำให้แม่กินตอนนั้นน่ะไม่รู้นะคะ
ไม่รู้ไม่เอกใจว่า แม่เนี่ยโดนในเด่นลูกชายทำร้าย
แต่จังหวะนั้นในเด่นเดินมาเตะแม่ ครับ
หน้าเพื่อน คือแม่เนี่ยอยู่ในอ้อมแขนของนายวิรชน
คือพยายามจะช่วย เตะเลยนะคะ เตะเลย
แม่ก็พยายามจะพูดว่าอย่าทำแม่อย่าทำแม่
เด่นพูดว่าเป็นใครพูดหยาบนะใช่แม่หรือเปล่า
ผีเข้าแม่แน่เอาพระมาคล้องคอแม่
แล้วเอาสายไฟจะมารัดคอแม่ จังหวะนั้นมันชุลมุนมากค่ะ ครับ
นายวิรชนบอกว่าต้องเรียกเพื่อนที่อยู่ตรงนั้นให้มาดึงตัวในเด่นออกไป
แล้วก็ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยนางแหวน
แต่สุดท้ายนางแหวนเสียชีวิตนะคะนายวิรชนยังบอกทีมข่าวกับเราเลยว่า
ตกใจมาก ไม่คิด ไม่คาดคิดว่าในเด่นจะก่อเหตุขนาดนี้นะคะ
แต่ว่าเนี่ยก็คนในหมู่บ้านก็บอกว่าในเด่นก็ เสพยาคลุ้มคลั่งทำร้ายแม่เป็นประจำอะ
ครับ ตำรวจสพนพอกบอกว่าก็สองเรื่อง
เรื่องปัญหาภายในครอบครัวหรือว่าเรื่องขัดแย้งธุรกิจส่วนตัว
เพราะว่าตัวแม่นะคะก็เปิดกิจการร้านอัดฉีดอยู่ภายในหมู่บ้านด้วย
แต่ปัญหาก็คือคนในหมู่บ้านบอกว่าตัวในเด่นผู้ก่อเหตุเนี่ย
คลุ้มคลั่งเคยเสพยาแล้วก็ทุบตีแม่อยู่บ่อย
เด่นก็ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายบุพการีจนถึงแก่ความตาย
แต่เบื้องต้นในชั้นสอบสวนยังให้การภาคเศษอยู่นะคะ
ครับ ก็เราก็ไปเจอผู้ที่เขาอยู่ในเหตุการณ์อีกสองคน
ค่ะ นะฮะท่านผู้ชมครับถ้าเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
จะมีคนหนึ่งที่เขาอุ้มเด็กอยู่อะนะนี่ฮะเราได้คุยด้วยแล้วนะครับ
เขาชื่อว่านายองค์อาจนพคุณนะฮะอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
อีกคนนึงชื่อนายอามอนอายุสี่สิบสามปีนะครับ
ก็เขาบอกว่าเขาก็อยู่ในเหตุการณ์กับนายวิรชนด้วยแหละ
คนนี้คือนายอามอนนะฮะอีกคนนึงชื่อนายองค์อาจนะ
ทั้งสามคนนี้เขาจะไปชวนในเด่นออกไปดื่มกินกันตามภาษานะครับ
นายอามอนบอกว่าพอไปถึงบ้านที่เกิดเหตุเนี่ย
เห็นผู้ก่อเหตุนั่งเอามือกุมหัวอยู่หน้าบ้านก็ถามว่าเป็นอะไร
แต่ท่าทางแปลกนะ พอมองเข้าไปในบ้านก็เห็นว่า
แหวนนอนอยู่ที่โถงบ้านชั้นล่างสภาพแบบหมดเรี่ยวหมดแรง
ทุกคนก็ถามว่าเออแม่เป็นอะไร นางแหวนบอกว่าแม่ล้มเองลื่นล้มในห้องน้ำ
ก็เหมือนกับที่คุณเขมสอนบอกเมื่อสักครู่นี้นะ
เพื่อนอีกคนนึงก็ได้ยินนะฮะบอกได้ยินเนี่ยพูดแบบนี้ได้ยินหมดเลยนะครับ
วิรชนก็บอกว่าอย่างนี้ จังหวะนั้น ผู้ก่อเหตุนะครับ
ก็พยายามจะมาบอกเพื่อนว่าผีเข้าแม่นะแม่เนี่ยไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเนี่ย
ตอนนี้ผีเข้าแม่แล้วพยายามจะมาทำร้ายแม่อีกนะครับ
สามคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยอยู่ดีวิ่งเข้าไปเตะแม่อีกนะครับ
ทั้งที่แม่ตอนนั้นอยู่ในอ้อมแขนในวิรชน จะเอาสร้อยพระไปคล้องคลอ
พยายามจะรัดคอแม่นะครับต้องห้ามกัน
แล้วที่เห็นว่ามีคนอุ้มเด็กไปเนี่ยในภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นมีคนอุ้มเด็กไปนี่ฮะ
ก็คือนายองค์อาจเนี่ยที่อุ้มไปเนี่ยนี่เป็นลูกชายวัยสามขวบของผู้ต้องหานะ ค่ะ
คือเห็นว่าโอ้โหชักไม่ดีแล้วไม่ใช่แล้วเหตุการณ์เนี่ยมันไม่ใช่แล้ว
ว่ามันจะเกิดอะไรยังไงขึ้นไม่ใช่เหตุการณ์ดีแล้วเนี่ย
เขารีบอุ้มเด็กออกไปก่อนนะครับเพื่อที่จะได้เอาตัวคนก่อเหตุเนี่ย
ออกไปสงบสติอารมณ์นะครับแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มานะฮะ
ก็แน่นอนแล้วฮะเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ
รุนแรงมากร้ายแรงมากถึงขั้นทำร้ายแม่จนเสียชีวิต
ส่วนสาเหตุ ก็เสพยา มีอาการมาตลอด